ไปดูเรื่องที่คนในโลกโซเชียลเนี่ย
เขาเรียกว่าครอบครัวกลาง สองพัน

เพราะว่าตำรวจสพมาพตะพุธ
ที่ชนบุรีที่ระยองเนี่ยนะคะ

แล้วก็จุดที่มันเป็นเส้นขอบทางขาวแดง

ทีนี้พอตำรวจจะมีการเขียนใบสั่งให้

ทางฝั่งครอบครัวนั้นก็โวยวาย
แล้วก็ด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคาย

ต่อยเขาที่เบ้าตาด้วยดูคลิปกันค่ะ ค่ะใจเย็นครับค่อยๆพูดใจเย็นใจเย็น ทำไมล่ะกูไม่เย็น กูจอดนาทีเดียวมึงจะจอดให้กูไอ้ เป็นพ่อกูเหรอ ฮะ เป็นพ่อกูเหรอ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น ค่อยๆพูดค่อยๆพูดใจเย็น ทำไมล่ะมึงยังไม่พูดกับกูเลย อย่าถูกตัว ใจเย็นครับใจเย็นครับอ่าโอเคโอเค เราจะไม่โดนตัวกัน ไม่ไม่ไม่ไม่
ไม่โดนตัวกันนะเราจะไม่โดนตัวกันเลยนะ เราพูดกันตาม อย่า
กฎหมายนะ ต่อนาทีเดียวมึงจะจดแล้ว ผม ป้ายเขามีป้ายบอกอยู่นะครับ

เกิดขึ้นเมื่อ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา

บใบไม้พอพานห้าห้าสองสุโขทัยเนี่ย

ก็มีการด่าทอตำรวจไม่แพ้กันเลยไม่พอใจค่ะ แล้วก็ว่าตำรวจ
ตำรวจด้วยถ้อยคำที่หยาบคายบอกว่าเนี่ยแค่จอดรถให้คนงานลงก่อสร้าง

เดี๋ยว เอาคนละคน คุณบีบมือผม เฮ้ยไม่มีอะไรเปล่า คุณบีบมือผมอย่า อย่ามาจับ
อย่ามาจับ ควบคุมคนละคน ควบคุมคนละคน ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน ไม่มีคำสั่งตรงไหน ตรงไหน ตรงไหน ตรงไหน อย่ามาจับ อย่ามาจับ
โหเนี่ยตำรวจโดนชก
เนี่ยชี้บาดแผลให้ดูเลยอะ
ร้อยตำรวจเอกวิทยาที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะ
ซึ่งตำรวจเพื่อนตำรวจคนอื่นเนี่ย

ที่เป็นคนชกมารับทราบข้อกล่าวหาต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน
และดูหมินเจ้าพนักงานในขณะปฏิบัติหน้าที่
รวมถึงเรียกนายพยอมแสงวันดีอายุ สามสิบ ปีที่เป็นเจ้าของรถกระบะ
แล้วก็อีกคนนึงเนี่ยคือนางสาวหัทัยรัฐสมทวินอายุ สามสิบห้า ปี
สองสามีภรรยาเขาเป็นอาชีพรับเหมาก่อสร้าง
ก็เรียกมามารับทราบข้อกล่าวหาเดียวกันนะคะ
ก็ทั้งนายพยอมทั้งนางสาวฮาไทยรัฐก็ไปพบพนักงานสอบสวนล่ะค่ะ
ไปให้ปากคำไปรับทราบข้อกล่าวหา
ข้อกล่าวหาก็คือต่อสู้ขัดขวางดูหมิ่นเจ้าพนักงานในการปฏิบัติหน้าที่
แต่ทั้งคู่หน้านิ่งแบบนี้ค่ะก็น่าเรียบเฉยนะคะ
ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาก็มีการพิมพ์ลายนิ้วมือลงบันทึกประจำวันแล้วก็ปล่อยตัวไป
ชาวบ้านในเขตเทศบาลเมืองมาบตาพุธมามอบดอกไม้ให้กำลังใจตำรวจนะคะ
ก็ไปกันที่สพมาพตาพุธก็ยืนยันว่าไม่อยากให้กฎหมู่อยู่เหนือกฎหมาย

วันเกิดเหตุเนี่ยถูกตำรวจจราจรขอตรวจค้นภายในรถ
แล้วก็ปิดประตูรถเขาแบบแรงมาก

จากปิดประตูรถแรงแล้วตำรวจผลักอกเขาด้วยจนเขาเกือบล้มแน่
ทำให้เถียงกันแบบรุนแรงอย่างที่เห็นในคลิปค่ะ เขาก็เดินมาที่ที่เรายืนอยู่เนี่ยพยายามจะบังคับให้เราลงรถลงมาแล้วก็ปิดประตูกระแทกใส่
นาทีหนึ่งทีนี้พอปิดประตูปุ๊บเราเริ่มถ่ายคลิปแล้ว แล้วก็เริ่มมีปากเสียง
เขาแรงขึ้นแล้วตอนแรกก็ยังไม่ได้เถียงอะไรกัน อ่าพอเขาปิดประตูกระแทกใส่ก็เลย ใส่เต็มที่เลยทีนี้พอใส่เต็มที่เสร็จเขา ไม่พอใจผลักมาที่หน้าอกที
ค่ะ ค่ะผลักแต่ก็ไม่ไม่เซไม่อะไร ชี้ให้ดูได้ไหมที่หน้าหน้าอกตรงไหนตรงที่ว่ารอยบีบคอ คือโดนตัวเราเนาะ เนี่ยค่ะฟังทางผู้ก่อเหตุแล้วเนี่ยนะคะมาฟังทางด้านตำรวจบ้าง
พันธุ์ตำรวจเอกอักขพงศ์สุนทรวิพาทผู้กำกับสพมาพตาพุธ
ก็เปิดเผยนะคะบอกว่าพนักงานสอบสวนจะยื่นคำร้องขอผัดฟ้องผู้ต้องหาทั้งสามคน
ต่อสารในวันพรุ่งนี้และก็เตรียมรวบรวมพยานหลักฐานจากคลิป
คลิปที่คนถ่ายเอาไว้เนี่ยแหละค่ะรวมถึงมีคลิปจากหมวกของตำรวจ

เพื่อที่จะแจ้งข้อกล่าวหากับผู้ที่ร่วมก่อเหตุทุกคนค่ะ เบื้องต้นทั้งสองคนก็ปฏิเสธนะครับก็
ก็จะได้ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับ ข้อหาที่ปฏิเสธก็คือดูหมิ่นและขัดขวางต่อสู้เจ้าพนักงานในขณะปฏิบัติหน้าที่นะครับ คดีเนี่ยแล้วก็มีอยู่ในร่วงการฝากขังอยู่ได้สี่ผัดอยู่แล้ว ก็คงใช้เวลาอีกไม่นานนะครับก็ตอนนี้ก็เรียนอยู่ว่าคือเราก็ได้รวมหลักฐานนะครับ ตามคลิปต่างๆ จากชาวบ้านบ้างจากคลิปของตำรวจบ้างอะไรเนี้ย
สำหรับผู้ที่ร่วมก่อเหตุทั้งหมดนะครับ
เกิดเหตุเนี่ยนักข่าวหลาย ๆ สำนักเนี่ยนะคะเขาก็ลงพื้นที่เขาก็ไปถามคนที่เห็นเหตุการณ์

ที่เขาเห็นเหตุการณ์เป็นแม่ค้านี่แหละ
พอให้สัมภาษณ์กับสื่อไปเนี่ย
เมื่อเช้านี้นะ แม่ค้าก็ต้องมาให้ข้อมูลกับตำรวจ
และไปลงบันทึกประจำวันที่สพมาพตะพุธ
เพราะอะไรหลังจากที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อไปแล้ว
จ่อยบอกว่าถูกชายชะกันประมาณหกคน

เข้ามาถืออาวุธมีดมาข่มขู่ถึงแผงเลย
ที่ป้าจ้อยขายของอยู่บอกว่าจะแจ้งความเอาผิดกับป้าจ้อย
ฐานแจ้งความเท็จแล้วก็จะเรียกเงินค่าเสียหายสิบล้านบาท
รวมถึงขู่ป้าด้วยนะบอกว่าจะพาพวกมารุมโทรมอีกสามวัน
ทำให้ป้าจ๋อยก็รู้สึกหวาดกลัว
ซึ่งชุดสืบสวนสพมาพตะพุธก็ยืนยันนะคะว่าป้าไม่ต้องกังวล
จะดูแลความปลอดภัยให้กับป้าจ่อยเป็นอย่างดีค่ะ เราก็บอกว่าเออเรื่องมันถึงโรงพักแล้วเราอย่ามาพูดกันตรงนี้มันจบแล้ว เราอย่ามาพูดกันให้มันเรื่องมากเลยก็เลยว่างี้อ๋อมึงรู้กฎหมายเหรอได้เลยว่าสันมึง มึงไปแจ้งความ

ไปตามไปสืบว่าครอบครัวกลาง สองพันสิบแปด เนี่ย
คือเป็นใครแล้วไปเปิดวาร์ฟ
ปรากฏว่าในโลกออนไลน์เขามีการแชร์คลิป
คลิปนี้ค่ะคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย
เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อย

ทะเลาะวิวาสกับพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดท่าอิด

ลักษณะก็คล้ายกันกับที่ระยองเลย

แต่รอบนั้นเป็นการด่าทอตำรวจจราจร
สพบางศรีเมืองก็หยาบคายนะคะ
วันที่เกิดเหตุทั้งสามคนจอดรถในที่ห้ามจอดไง
มันก็เลยทำให้การจราจรติดขัด
แล้วพ่อค้าแม่ค้าเขาก็เลยไปแจ้งตำรวจจราจร
บอกว่าไปดูหน่อยซิรถคันนี้ที่จอดอยู่เนี่ยมันทำให้รถติด
แต่ก็ถูกกล่าวหาว่ากลายเป็นเข้าข้างคนในตลาดเหรอ
มีการด่าทอหยาบคายเราต้องดูดเสียงบางช่วงบางตอน

โอ้โหทำไมใช้อารมณ์อยู่บ่อยครั้งแบบนี้
เหมือนติดเป็นนิสัยอะไร
ก็ได้เห็นแบบนี้แล้วทำให้นึกถึงเรื่องพ่อแม่รังแก่ฉันเหมือนกันนะคะ

ตำรวจจราจรสพบางศรีเมืองรวมถึงพ่อค้าแม่ค้าในตลาดท่าอิฐ
พอเกิดเหตุการณ์เขาก็แยกย้ายกันไป
เอาจริงนะพ่อค้าแม่ค้าเองก็ไม่ได้อยากให้เรื่องมันบานปลายไป
จนรู้ว่าอ้าวมาอีกแล้วเหรอ
ล่าสุดมาก่อเหตุกลางมาก่อเหตุ
ห้าวเป้งในพื้นที่สพมาพตะพุธที่จังหวัดระยอง
แล้วคุณเข็มมาสอนคนระยองเองเนี่ยนะ
เขาก็โพสต์เลยในโลกโซเชียลบอกว่า
ไม่ควรอยู่ที่ระยองแล้วคืออยากให้ออกไปเลย
คือทำแบบนี้มันส่งผลกระทบกับคนที่ระยองด้วย

ใช้อารมณ์ทะเลาะกับตำรวจไปแล้วครั้งหนึ่ง